ต่อกันที่ปัญหาหมอกควันมลพิษในจีนกันบ้าง
ตอนนี้ก็ยังคงทวีความรุนแรงนะคะ

กังวลว่าค่ามลพิษในอากาศที่จีนกำลังเผชิญเนี่ย
อาจจะสูงเกินกว่าค่ามาตรฐานที่รัฐบาลประกาศเอาไว้
ในขณะที่ทางการจีนก็ประกาศแนะนำให้เยาวชน

เพื่อป้องกันการป่วยจากการสูดดมมลพิษค่ะ

ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันมลพิษ
ส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัยอย่างรุนแรง
ส่งผลให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นได้
ในระยะไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นค่ะ
ซึ่งหมอกควันมลพิษเหล่านี้ยังทำให้ทางการจีน
ต้องตัดสินใจประกาศให้เยาวชนหลีกเลี่ยงการออกมาอยู่กลางแจ้ง
โดยให้อาศัยภายในอาคารเป็นหลักนะคะ
การประกาศล่าสุดค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลจีนประกาศให้คุณภาพอากาศ

ซึ่งก็เป็นระดับที่รุนแรงที่สุดเป็นอันดับที่สอง
รองจากระดับสีแดงเป็นครั้งแรกในปีนี้
ขณะเดียวกันก็มีรายงานค่ะว่าค่ามลพิษในอากาศในหลายเมืองใหญ่
เกินค่ามาตรฐานมากถึง สามสิบห้า เท่าค่ะ
ก็ระบุว่าสามารถวัดค่ามลพิษในอากาศ
ในบางพื้นที่ในกรุงปักกิ่งเมื่อวานนี้สูงถึง ห้าร้อย นะคะ
ซึ่งตามปกติแล้วหากค่ามลพิษนั้นเกินกว่า สามร้อย
รัฐบาลก็จะต้องประกาศให้ประชาชนงดออกจากบ้านแล้ว

ค่ามลพิษของจีนในขณะนี้ยังอยู่ในระดับที่เกิน สองร้อย มาเท่านั้นค่ะ
หมอกควันมลพิษที่ปกคลุมกรุงปักกิ่งนี้นะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ย
เกิดจากการปล่อยมลพิษจากโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ซึ่งเมื่อปีที่แล้วรัฐบาลจีนก็ได้ประกาศ
สงครามกับหมอกควันด้วยมาตรการที่เข้มงวด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอุตสาหกรรมที่ปล่อยมลพิษสู่อากาศ
แต่ก็มีหลายฝ่ายประเมินนะคะว่าจีนเนี่ยจะยังต้องเผชิญปัญหานี้
ไปอีกไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีเลยนะคะ
เห็นภาพข่าวแบบนี้ทุกปีนะที่จีนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่เซี่ยงไฮหรือว่าปักกิ่ง

แล้วก็จะมีการออกประกาศแบบนี้ถึงขนาดทำสงคราม
ต่อสู้กับหมอกควันมลพิษในเมืองเลยนะฮะ